เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
จรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทยติดตามในตลอดข่าว

คุณผู้ชมเร็วหน่อยวันนี้เพราะว่าไทยรัฐทีวี
เราเดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดต่อนี่ท่านี้เลยท่านี้เลยเสิร์ฟปุ๊บไปแล้วก็ อีกทีได้ไหม พอแล้ว
จะมันอะไรขนาดนั้น นี่มีใช้หัวไหล่ด้วยอันนั้นมันเซปักตะก
ลอดห่วงแต่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะแข่งเซปักตะก้อกัน
นะครับติดตามให้ได้กับการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวีต่อเนื่องจากรายการของเรานี่
ถูกต้องก็ติดตามกันไปยาวเลยนะคะไทยรัฐทีวีก็มีโปรแกรมดีให้ดูตลอด
ทั้งวันเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยวัน ถูกต้อง
เสิร์ฟไปแล้วก็อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
พรุ่งนี้วันที่หนึ่งใช่โอ้พรุ่งนี้เป็นวันแห่งความหวังของมวลมนุษยชาติชาวไทย

วันที่หนึ่งเป็นวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว
ใช่ไหมเชื่อว่าหลายคนก็คงยังหาอยู่ว่า
เราจะซื้ออะไรดี
หรือว่าหาที่ที่จะไปกราบไหว้ไปขอพรกัน
ชีวิตนี้ยังไม่สิ้นก็วิ่งเข้าไป

เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยรวบรวมเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อ

แต่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
วันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกันหน่อย

ถ้าเกิดว่าคุณฝันเมื่อคืนนี้
คุณช่วยเล่าความฝันของคุณให้เราฟังหน่อย โอ้โห

พาไปเที่ยวดูหนัง
พาไปนั่งจูจี

มันต้องฝันแบบเห็นงูเห็นอะไรอย่างนี้ไหม

ฉะนั้นคุณผู้ชมบอกหน่อยได้ไหมบอกหน่อยได้ไหม
บอกหน่อยได้ไหมว่าเมื่อคืนนี้ฝันเห็น

แต่ถ้าอยากฝันให้เป็นจริงตื่นแล้วลงมือทำกัน

อีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงลงไปอีกลงไปลง

ดแอดกันปุ๊บก็ทักมาเป็นเพื่อนกัน

ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องของความฝันความเชื่อ
เดี๋ยวจะพาไปดูลีลาความสามารถของเด็กน้อย

แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะได้นะคะ

พาไปดูเรื่องราวเด็กเด็ด

ก็เก่งเกินอายุซะจริง

เริ่มกันที่สาวน้อยจากสปลาวคนนี้
ที่ดูเผินจะมาร้องเพลงหน้าห้องแบบธรรมดา
แต่ถ้าใครได้ฟังเสียงแล้ว
รับรองขนลุกเกลียว

ไปแล้วจะได้อะไรล่ะคะ

นอกจากจะได้ความคึกคึกคึกคัก
ยังได้เงินทุนหนึ่งล้านบาท
ไปต่อกันที่ความเก่งกาดเบอร์แรง
ของสองหนูน้อยวัยอนุบาลสอง
ที่มีลีลาไม่ธรรมดา

แหมไอ้หนูเอ้ย
ถ้าเต้นเบอร์แรงแซงกระดูกขนาดนี้เนี่ย

เขาเรียกว่าท่าอะไร

อย่าไปเต้นท่านี้นะลูกเอ้ย
เดี๋ยวจะไปกระตุกต่อมโมโหของคนรอบข้าง
ถือว่าพี่ขอนะครับ
มาดูเรื่องความเก่งจนสุดหยุดยังไงก็ไม่อยู่
กับน้องอ้วนน้องหนูคนนี้
ที่มีดิกรีลีลาเป็นเชฟระดับท็อปฟอร์มเลยทีเดียว
ดูลีลาซะก่อนผักบุ้งลอยฟ้าลงไป
กระทะร้อนหลีกทางพี่เชฟอ้วนมาแล้ว

โอ้โห ไม่ทำไมหรอกครับอาเฮียเชฟครับ
โอ้โห ลีลาขนาดนี้เนี่ยโตขึ้น
ต้องได้เป็นเชฟใหญ่แห่งวงการอาหารอย่างแน่นอน
ว่าแต่ลีลาขนาดนี้เนี่ยถามจริงนะ
ผมจะได้อาหารดีจากเชฟใช่ไหมครับ
แหลมแหลมไหมล่ะครับ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนเนี่ยมีแววตั้งแต่เด็กเลยนะ
เป็นนักร้องนักเต้นเป็นเชฟก็ได้
เต้นดิฉันชอบสองหนุ่มที่เต้นมากเลย

เดี๋ยวคุณลองเต้นเต้นตามน้องหน่อย เออ

เอาสนุกสนานขำแบบนี้กับตลอดข่าวขำมีให้ได้ดูกันทุกสัปดาห์เลยนะครับ
ช่วงหน้าในตลอดข่าวสุดสัปดาห์คุณผู้ชมจะได้ดูกับอะไรบ้าง
ไปดูกันหน่อย ไปเจอตุ๊ก โอ้โห

ช่วงหน้าจะพาไปพบกับตุ๊กที่มีพระเครื่องแบบนี้สองร้อยองค์
ชาวบ้านเนี่ยเขาแห่กันมากราบไหว้รถนะคุณ
เขาบอกว่าเชื่อว่าจะให้โชคให้ลาบนะคะ
แล้วชาวบ้านเขาเชื่อเรื่องของความขลังความศักดิ์สิทธิ
เพราะว่ารถเนี่ยเคยจะถูกขโมยพระเครื่อง

พูดถึงเรื่องของโชคลาภแล้วชาวบ้านที่จังหวัดซูรินท
ไม่พลาดที่จะหาเลขเด็ดเอ้า

อย่างนั้นบอกว่างวดนี้มาแน่ไปเจอกับนี่เลย
หน่อกล้วยน้ำว้าที่มันหน้าตาแปลกประหลาด

ใช่แล้วค่ะและที่จังหวัดอ่างทองก็เช่นเดียวกันนะคะ
ล่าสุดเกิดเรื่องฮือฮาอีกแล้ว
เพราะว่าชาวบ้านเขาพบกับรอยคล้ายกับรอยพญานาค

เชื่อว่าแบบนี้แหละมาให้โชคให้ลาบแน่นอน
เตรียมตั้งตารอชมกันได้เลย
ส่วนช่วงท้ายตลอดกินติดตามกันให้ได้นะครับ
จะพาไปคลองโคนจังหวัดสมุทรสงคราม
บอกเลยแถวนี้แลนด์มาร์คจริง

พลาดไม่ได้กับร้านนี้ในตำนานเลยนะ